พี่ชายกับน้องชายน่าจะเข้าใจผิดกัน
คือพี่ชายเนี่ยคิดว่าน้องชายไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภรรยาของตัวเอง
สุดท้ายพี่ชายเนี่ยค่ะเอามีดแทงน้องจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วตัวพี่ชายก็ขับรถตู้หลบหนีไป
ขับรถตู้หนีไปชนกับรถชาวบ้าน
ตำรวจก็ไปสกัดจับสุดท้ายควบคุมตัวเอาไว้ได้ค่ะ
นี่ค่ะคือต้องใช้เจ้าหน้าที่หลายนายเลยนะคะ
กว่าจะควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้
ผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งด้วย ครับ อารวาสโวยวายด้วย

พูดจาก็ไม่รู้เรื่องจับประเด็นไม่ค่อยได้
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนัฐกาลอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
นายนัฐกาลถูกจับแล้วก็พูดไปร้องไห้ไป
อ้างว่าแค้นเมียตัวเองกับน้องชาย

ก็พูดประเด็นนี้ไม่หยุดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันเอาไปไว้ข้างทางก่อน
แล้วก็นำตัวขึ้นรถตำรวจไปแบบโอ้โหทุลักทุเล

ให้คุณหมอดูว่าจะยังไงดีอาจจะต้องฉีดยา
เพื่อควบคุมระงับสติอารมณ์เขาอะค่ะ

พาตัวไปริมทางก่อนแล้วก็ขึ้นรถไปโรงพยาบาล
ไปก่อนหน้าที่จะควบคุมตัวได้ค่ะ
นายนัฐกาลคนนี้เขาก่อเหตุเอามีดแทงน้องชาย
นายพนุรักษ์อายุยี่สิบเอ็ดน้องชายแท้เลยนะคะ

ระหว่างทางตอนที่ขับรถตู้หนีอะค่ะ

เฉียวชนรถยนต์ของชาวบ้านได้รับความเสียหายไปสองคัน
ตำรวจกับกู้ภัยก็เลยขับรถตาม
และตะโกนบอกให้จอดรถตะโกนให้วางอาวุธ
เจ้าตัวก็โยนมีดลงมาจากรถตู้สองเล่มนะคะ
แล้วก็ขับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองระยอง
สุดท้ายไปจนมุมที่แยกซูซูกิในตัวเมืองระยอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ตัวน้องชายค่ะที่ได้รับบาดเจ็บก็ให้ข้อมูลว่า
นั่งทำงานอยู่ในบ้านดีพี่ชายเอามีดวิ่งมาแทงเลย
คือไม่พูดไม่อะไรหยิบมีดแล้วพุ่งมาแทง
สงสัยว่าน้องไปเป็นชู้กับเมียตัวเอง
แต่น้องชายบอกงงมากไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่ได้เป็นชู้ไม่ได้ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกับพี่สะพ้าย
เนี่ยมีดที่เอามาแทงน้องจนได้รับบาดเจ็บ
ตัวน้องชายบอกว่าผมมาเห็นว่าพี่ชายกับพี่สะพ้ายไม่ค่อยมีงาน
ก็เลยชวนมาอยู่ด้วยกันหวังว่าจะได้ลดค่าใช้จ่าย
แต่กลายเป็นพี่ชายมาเข้าใจผิดแบบนี้
เราตามเรื่องให้ต่ออีกหน่อยเราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่บ้านของน้องชายที่ถูกพี่ชายแทงจนได้รับบาดเจ็บนะคะ

อยู่ห่างจากจุดที่เจ้าหน้าที่ไปสกัดจับรถตู้ได้ประมาณเจ็ดกิโล
วันนี้บ้านปิดเงียบนะคะ
ก็เลยคุยกับเพื่อนบ้านแทนเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์
อายุเจ็ดสิบสามแล้วค่ะเพื่อนบ้านท่านนี้นางแก้วนะคะ
เล่าให้ฟังว่าตัวคนเจ็บเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้เดือนเดียว

คิดว่าน้องชายไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเมียตัวเอง
ก็เลยทำร้ายทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมลองดูสักนิดนึงนะคะ
ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที

วิ่งอย่างนี้ค่ะนี่ตัว

เพื่อนคนเจ็บวิ่งนำนายพานุรักษ์ไม่ได้ใส่เสื้อวิ่งตาม ส่วนคนก่อเหตุก็คือนายณัฐการขับรถตู้ของที่ทำงานหนีออกไป ไปจอดอยู่ที่แยกของหมู่บ้าน
มีรถกู้ภัยอยู่ด้านหลังภรรยาของผู้ก่อ
เหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาด้วย

ผู้ก่อเหตุไม่ยอมหยุด เหมือนกับรีบเร่งเครื่องรถตู้แล้วก็หนีไปนะคะ
ทีมข่าวก็ลองไปดูจุดที่ตำรวจไปสกัดจับรถตู้
กลางถนนก็ยังมีคราบน้ำมันหยดอยู่ที่พื้น
พนักงานร้านเสริมสวยบอกว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงรถชนกันเสียงดังมากค่ะ
รถตำรวจรถกู้ภัยก็มาเห็นผู้ก่อเหตุดิ้นพยายามจะหนีอยู่พักใหญ่ๆคล้ายๆกับคนคลุมคลั่ง
แต่ยังดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
รถตู้ที่ผู้ก่อเหตุขับหนีมาเป็นรถของที่ทำงานน้องชายด้วยนะ
ตอนนี้ก็ต้องเอารถไปจอดไว้ที่สภ.เมืองจังหวัดระยองนะคะ
รถเนี่ยฝั่งด้านขวาคือไปทั้งแถบเลย
ฝั่งซ้ายก็มีรอยการเฉียวชนแบบนี้กระจกข้างหัก
คือรถไปชนกับรถของประชาชนเสียหายไปสองคันทีเนี้ย
มันก็ต้องชดใช้เรื่องของค่าเสียหายกันด้วย
ส่วนคดีที่เอามีดแทงน้องเนี่ยค่ะน้องชายบอกไม่เป็นไร
ไม่ติดใจเอาความอะไรเพราะเป็นพี่น้องกันแท้
แต่แหมไม่รู้หลอนนี่คือหลอนอะไรหรือเปล่านะคะ